คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยที่ปฐุมธานีมีผู้หญิงคนนึงไปร้องผ่านเพจสายใหม่ต้องรอด
ว่าไปตามหาสามีที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งแล้วถูกรปภของหมู่บ้านทำร้ายร่างกาย
แต่ข่าวนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าต้องฟังความให้รอบด้าน
ต้องดูให้จบข่าวเพราะ เรื่องมันกลับไปกลับมาพอสมควร อืม

ทำไมอะกูจะยืนอะมึงจะทำอะไร
กูอะ โคตรน่ารังเกียจ ทุเรศมาก
อย่าโยนนะอย่าโยน ออก
อย่านะ อย่า นะ แล้วมึงก็นั่ง แล้วมึงก็นั่งอยู่เนี่ย มึงเข้ามาทำลายข้าวของบ้าน เขา มึงมึงอยาก จะมึงอยาก กูไม่เคย ทำอะไรไม่ทำไม มันของของกู
จะรู้เปล่า กูไม่เรียก จะเรียกมันมามึงไม่ใช่เจ้าของบ้าน เออ
คือคลิปนี้เป็นคลิปต้นเรื่องนะคะ
เป็นคลิปที่นางสาวแต้วอายุสามสิบเก้าปีส่งไปร้องเรียนทางเพจสายใหม่ต้องรอด
เธอบอกว่าเธอไปตามหาสามีที่ชื่อว่าเฮียวัดอายุห้าสิบหกปี
อยู่ที่หมู่บ้านตรงนี้แหละแถวปฐุมธานี
แต่รอปภของหมู่บ้านทำร้ายร่างกายเธอ

ฉุดกระชากลากถูเธอออกไปจากหมู่บ้าน
ไม่ยอมให้เธอเข้าไปเจอสามี
เหตุการณ์ตามคลิปนี้ก็คือสี่โมงครึ่งตอนเย็นนะคะ ยี่สิบเก้า กันยายน
ทีมข่าวของเราได้คุยกับนางสาวแต้วผู้หญิงในคลิป
บอกว่าตั้งใจไปตามสามีเพราะสามีบล็อกเบอร์โทรศัพท์
พอไปถึงหมู่บ้านรอปภกระชากตัวเธอลงไปที่พื้น

แล้วพยายามจะยกแหวนที่เป็นหัวแหลมมาใส่เธอ
ขู่เธอว่าอย่าขยับตัวนะเธอก็ตกใจอะนะ พยายามจะลุกขึ้นครับ
รอปภเวียงเธอหลายครั้งไล่เธอออกไปจากหมู่บ้าน
แล้วใส่ร้ายเธอหาว่าเธอจะเข้าไปทำลายข้าวของของคนในหมู่บ้าน
เหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้ว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีนิติบุคคลของหมู่บ้านอยู่ในเหตุการณ์ทุกครั้ง
แต่เธอบอกว่านิติบุคคลไม่เห็นทำอะไรเลยอะ ได้แต่ยืนมองไม่ห้ามไม่อะไร
พอแจ้งตำรวจเธอบอกว่าทำไมตำรวจไปเข้าข้างรอปภ.
ไม่ดำเนินคดีอะไรให้เธอเลยก็เลยส่งคลิปนี้ไปร้องกับเพจสายใหม่ต้องรอด
เพราะไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร เธอบอกว่าเธอเป็นภรรยาของเฮียวัด
คบหากันได้หกปีตอนแรกที่เฮียวัดมาจีบไม่รู้ว่ามีเฮียวัดมีเมียอยู่แล้ว
ก็คบไปเรื่อยคบไปเรื่อยเธอถึงขั้นจ้างสายลับไปสืบอะ เออจนรู้ว่าเฮียวัดมีลูกเมียเมียอยู่แล้ว
พอเฮียวัดรู้ตีตัวออกห่างจากเธอแล้วก็เลิกกันได้ประมาณสี่เดือน
บล็อกเบอร์โทรศัพท์เธอติดต่อไม่ได้ก็เลยนี่ไงก็ต้องไปตามหาเฮียวัดที่หมู่บ้านแห่งนี้
หลังเกิดเหตุรอปภขอโทษเธอแล้วแหละแต่เธอก็ก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไร
ยืนยันว่าจะไม่ไปที่หมู่บ้านแห่งนี้อีก ตอนนี้จากหลังจากเจ้าที่มาออกรายการแล้วเนี่ย ก็คือเป็นการกระชากกันแล้วเราก็เหมือนเหวี่ยงตัวค่ะ ไม่ใช่ว่าเราลงไปนอนเองนะ มันไม่คือเราต้องการที่
ไม่ให้เขาดึงมาดึงตัวเราหรือมาแตะตัวเราหรือมากระชากเพื่อจะลากเราออกไป
เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องแบบลงไปทิ้งตัวตรงนั้นนะคะ
ซึ่งจริง เรามองแค่ว่าเขาไม่ควรทำกับเราแบบนี้ค่ะเขาควรจะคุยกับเราดีไงคะ
อยากจะแค่แค่คุยแค่รับสาย เราก็เลิกกันแค่นั้นเองค่ะไม่ได้มีการไปตามตื้อหรืออะไรอะ
เรื่องนี้มันไร้สาระมากค่ะคือคนก็ต้องขอโทษตามระเบียบเราก็ไม่รู้จากใจหรือเปล่า
แต่ว่าทุกอย่างมันก็คือจบแล้วก็คือจะไม่ไปยุ่งไม่ไปวุ่นวายแล้วก็อย่ามาทำ

เราก็จะไม่เข้าหมู่บ้านนั้นอีกแล้วถูกไหม ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ไม่ค่ะไม่มีเลยค่ะเพราะว่ามันจบไปตั้งนานแล้วค่ะ
นี่นะคะ เธอเป็นภรรยาคนที่สี่ของเฮียวัด
แล้วเป็นอดีตไปแล้วด้วยเพราะว่าเลิกรากันไปแล้ว
ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่หมู่บ้านที่เกิดเหตุตามในคลิปค่ะ
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้านเฮียวัตร สิบหกนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที
ภาพนี้นางเสาแต้วยืนอยู่หน้าบ้านเฮียวัดเห็นไหมคะ
รอปภมามาคุยเนี่ยเธอก็ถอยถอยถอยรอปภก็เดินไปคุยคุยคุยก็พยายามจะกระชากตัวเธอ

เธอก็ลงไปนั่งกับพื้นไปกองกับพื้นแบบนี้

ก็นำมาซึ่งอีกคลิปหนึ่งที่ให้ดูไปตั้งแต่ต้นข่าวนี้
เป็นคลิปต้นเรื่องที่เธอไปร้องเพจสายใหม่ต้องรอด

รอปภก็จับนางสาวแต้วเอาไว้
แล้วเรียกรอปภคนอื่นนี่มาช่วยระงับเหตุด้วย
เธอก็พยายามจะลุกมีฉุกกระชากลากถูอะไรกัน

แล้วก็พอผ่านไปจนถึงเวลาสักประมาณ สิบหกนาฬิกาห้าสิบสามนาที

ก็จะเห็นนางสาวแต้วนั่งซ้อนท้ายรอปภ.
ออกไปหน้าหมู่บ้านแบบนี้
และมีรถตำรวจตามออกมาด้วย

ให้รอปภมาช่วยกันเรียกตำรวจมาแบบนี้
คือดูภาพนี้นึกว่าจะจบใช่ไหมคะคุณผู้ชมค่ะ

เพราะว่านางสาวแต้วไม่ยอมกลับ
นิติบุคคลก็เลยให้เธอไปนั่งรอที่หน้าหมู่บ้าน

นี่ไปนั่งรอหน้าหมู่บ้านรถเฮียวัดมาสองทุ่มค่ะ ครับ
เธอไปขวางที่รถเฮียวัตร อืม
แล้วก็เปิดประตูขึ้นไปในบนรถ
แล้วก็เข้าไปในหมู่บ้านพร้อมกัน
ทุกผู้ชมครับเราได้คลิปมาเพิ่มนะฮะ
แต่เป็นคลิปเหตุการณ์เมื่อหลายปีที่แล้วนะครับ
ตอนนั้นแต้วก็แอบเข้ามาในหมู่บ้าน
รอปภคนเดิมก็เข้ามาไล่ให้ออกไป

นี่คือหลายปีก่อนนะ ใช่ค่ะ
แต่ไอ้คลิปล่าสุดที่ชูนิ้วกลางเนี่ย
อันนี้คือปัจจุบันแต่จะดู จะดูท้วมขึ้นหน่อย

ต้นไม้ก็คล้ายเดิมบรรยากาศหมู่บ้าน
คือต้องฟังทางรอปภเขาหน่อยนะ

คุณบอลรอปภนะครับที่อยู่ในคลิปนะครับ

บอกว่าเอาเรื่องนิ้วกลางก่อนนะ

แล้วเป็นเนี่ยไปยืนนี่ฮะไม่ให้เขาเข้ามาที่บ้านเฮียวัดนี่แล้วชูนิ้วกลางเนี่ย
สาเหตุก็เพราะว่าแต้วเนี่ยช่วงที่เกิดเหตุ มันด่าบุพการีเขาก่อน
เขาก็ไม่รู้จะตอบโต้ยังไง เขาก็เนี่ยชูนิ้วกลางเขาให้
ส่วนที่ต้องกันตัวแต้วให้ออกจากหมู่บ้านไป ไม่ให้มาบ้านเฮียวัด
ก็ลูกบ้านเขาสั่งเอาไว้เขาสั่งมาโดยตรงเลยว่า
ห้ามผู้หญิงคนนี้เข้ามาในบ้านเขาเลยนะค่ะแล้วทางนิติบุคคลก็แจ้งทางรอปภเอาไว้
คุณบอลบอกก็ผมในฐานะรอปภผมก็ต้องทำตามหน้าที่
แล้วไม่ใช่แค่นั้นนี่ฮะ คือนี่คือ ป้อมรปภที่หน้าหมู่บ้าน
บุคคลนี้ห้ามเข้าภายในหมู่บ้านโดยเด็ดขาด ติดป้ายติดภาพเอาไว้เลย อืม
นี่เห็นไหมฮะรอปภเขาบอกเขาก็ต้องทำตามหน้าที่เห็นไหม
เคยแจ้งตำรวจตำรวจมาด้วยใน ภาพยังมีตำรวจที่เคยมาระงับเหตุ ค่ะ
ทางนิติของหมู่บ้านให้ข้อมูลบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยหญิงสาวคนนี้นะก็คือแต้วเนี่ย
ชอบมาโวยวายที่ป้อมรอปภ แล้วพอเข้าไม่ได้เนี่ยใช้หลากหลายวิธีการ
คุณเขมสอนคุณผู้ชม อย่างเช่น จ้างแกร็บ แต่พอแกร็บมา ไม่ได้ส่งของอะไรนะ
เอาเสื้อแกรปมาใส่แล้วก็ซ้อนท้ายเขาเข้าไปด้วย เพื่อให้ดูเหมือนว่าแกรปมาที่หมู่บ้าน ค่ะ
จ้างแท็กซี่ให้พาเข้าไปก็มี ถามว่าเอานั่งแท็กซี่แล้วนั่งตรงไหนยังไง
อยู่กระโปรงหลังรถนะฮะ ใช่ โอ้ยทำทุกวิถีทาง
เบียดถังแก๊สอยู่หรือเปล่า อยู่หลังรถเลย โอ้ย ค่ะ
มันก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไง กว่าเขาจะพาออกไปได้อืม
นี่ฮะเอาเป็นว่าช่วงนี้ทางนิติบุของหมู่บ้านบอกว่า
ก็ให้รอปภบอลเนี่ยเขาหยุดงานไปก่อนก็แล้วกัน
เพื่อลดความกดดันแล้วก็กระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างนานา

ก็นี่ไงอย่างที่บอกคุณผู้ชมนะคะว่าข่าวนี้ต้องฟังความจากทุกๆด้านทุกๆฝ่าย

เพราะว่าข้อมูลจากทางฝั่งผู้หญิงก็คือแต้วเนี่ยแบบนึง
รอปภออกมาชี้แจงอีกแบบนึง
แล้วเฮียวัตรจะชี้แจงว่าอย่างไร
ต้องฟังเฮียวัดด้วย
คุณผู้ชมบอกว่าดูโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัยแล้วแหมข่าวเนี้ย
นี่เฮียวัดค่ะ เฮียวัดออกมาบอกว่ายอมรับนะคะ ครับ
ว่าคบกับนางสาวแต้วจริงหกปีแน่
แต่แต้วเขาเป็นเมียคนที่สี่ของผมนะ

สองสามปีหลังแต้วแบบโอ้โหตามจิกมาก
คนที่สี่ค่ะเมียหลวงก็ทราบค่ะพี่อุ๋ยค่ะ
แล้วแต้วเมียคนที่สี่คนนี้จิกเหมือนเป็นโรคประสาทเลยอะ

อย่างนั้น แต้วอยากให้หยุดอยู่แค่คนที่สี่ได้ไหมเฮียอย่างเงี้ยเหรอ
เฮียเลยบอกเอาไม่เอาละเลิกกับแต้วดีกว่า
บอกเลิกแต้วค่ะแต้วไม่ยอมเลิก
เฮียวัดบอกว่านางสาวแต้วนะคะโทรศัพท์มาหาโทรศัพท์มาก่อกวนเป็นพันสาย
ปีนเข้าไปในหมู่บ้านทำลายทรัพย์สินของเฮียวัตร โอ้โห
และอย่างที่พี่อุ๋ยเล่าอะ บางวันจ้างแกรปให้เข้าไปในหมู่บ้าน ครับ
วันละหลายหลายรอบ จนคนในบ้านต้องไล่ให้กลับ โอ้โห อื
เคยเอาโฟมสำหรับซ่อมหลังคาบ้านไปฉีดใส่กรอนประตู
ไม่ให้ไขกุญแจเข้าบ้าน มันจะฉีดแล้วมันจะแข็งตัว
เอาสีสเปรย์ไปพ่นรถ ครั้งที่แล้วเข้ามาในหมู่บ้าน
นี่นี่สีสเปรย์ไปพ่นแบบเนี้ย โอ้โห
หลายอย่างค่ะเฮียวัตรบอก อืม
ครั้งที่แล้วเข้ามาในหมู่บ้านตำรวจให้กราบเท้า
เฮียวัดบอกก็ยอมนะเนี่ย พี่อุ๋ย เหรอ
เฮียวัดบอกผมยอมพอเถอะแต้ว คือทำทุกอย่างเพื่อให้จบกันสักที
แต้วพอเถอะผมกราบเท้าแต้วผมก็กราบโอ้โห
เฮียกราบเลยเฮียวัดกราบ อ่า
เรื่องไม่จบกราบเท้ายังไม่จบ ครับ
ถ่ายไว้ ถ่ายไว้ดิ เอาไหม กราบโทษพูดขอโทษกู ขอโทษแต้ว ขอโทษแม่แต้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วจะไม่ทำอะไร
ยังไม่จบค่ะยังไม่หยุดค่ะพี่อุ๋ยค่ะ
มีคลิปเฮียวัดทะเลาะกับแต้วอยู่ข้างถนน

พลเมืองดีถ่ายคลิปเอาไว้นี่

พลเมืองดีเขาตกใจค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น

คือถ้าดูอย่างนี้เหมือนกับผู้ชายนั่งคล่อมแล้วล็อกผู้หญิงอยู่เลยนะ
เฮียวัดทำร้ายผู้หญิงเนาะ
อะไรเนี่ยขึ้นไปค่อมไปกดไปบีบนี่นี่
บีบแขนเอาเข่ากด
เฮียวัดบอกว่าแต้วขโมยของ
และโทรศัพท์เมียหลวงที่บ้าน
ขโมยของกันแล้วขโมยโทรศัพท์ของเมียหลวงที่บ้านมา

เฮ้ยพี่ พี่อะไรกัน จะให้มันปล่อยมือมันไม่ยอมปล่อย นี่มันทิ้งหนูพี่ไม่ต้องถ่ายคลิปได้ไหม เรามาจากไหนกันน่ะ รังสิตครับ มันเอาผมมาปล่อยไว้นี่แล้วให้ผมกลับบ้านเอง

มาเคลียร์กันกูอย่าทิ้งกูอย่างนี้ไม่ได้ยังมันครบ
กูบอกแล้วให้เคลียร์เรื่องของกูมาก่อน

กูไม่เคยยุ่งแกมันมีเมียน้อยเยอะ

แล้วมันมันมีกี่แกมันมีเมียหลวงมีเมียห้าคน แล้วมันก็หลอกหนูว่ามันไม่มีใคร โอ้ย

ผมไม่ได้ไปคล่อมไปทับไปทำร้ายเขา

นี่เห็นไหม

ไปยุ่งกับเมียหลวงของเฮียไง

ก็จะทิ้งเฮียไว้กลางทางอย่างนี้

แสดงความคิดเห็นกันเยอะมากเลย

ก็ให้เงินแต้วเดือนละ ห้าพัน บาท อืม

ก็รู้ว่าเฮียมีภรรยาตั้งหลายคน

สร้างเรื่องก่อกวนไม่เว้นแต่ละวัน
ยืนยันว่าไม่ได้มีใครกลั่นแกล้งแต้วนะ
ยามเอ่ยนิติบุคคลเอ่ยเขาเห็นพฤติกรรมของแต้ว
เฮียวัตรบอกว่าเอาก็แบบฟางเส้นสุดท้ายจริง
เฮียกราบเท้าแต้วเฮียยังทำเลย

เฮียบอกโอ๊ยตายเฮียเข็ดมากครับ
เฮียจะไม่มีเมียเพิ่มอีกแล้ว
ขอโทษกู ขอโทษแต้วขอโทษแม่

เขาเข้ามาเนี่ยเขาก็จะเข้ามาทำลายรถทำลายของ
งัดทะเบียนรถมาเอาเหล็กขูดสีรถ
เขียนเป็นตัวหนังสือชื่อแม่ผม
แล้วผมก็เหมือนเป็นโรคสาบกันอยู่ด้วยกันไม่ได้อะ
เขาเข้ามาเพื่อที่จะให้ผมกลับไปหาเขาแต่ผมไม่ไปไง
เขารู้อยู่แล้วผมมีเมียตั้งสองสามคน

เขารู้อยู่แล้วเขาไปหาเรื่องเมียทุกคนเลย
ไม่มีใครกันแกล้งเพราะว่ายาหมู่บ้านเขาก็เห็นกันหมดนิติบุคคลตำรวจ
ครั้งที่แล้วเขามาเข้ามาในหมู่บ้านเข้ามาในบ้านผม
จนตำรวจให้ผมกราบตีนเขาอะ ผมเป็นผู้ชายอายุจะหกสิบอยู่แล้ว
ก็กราบตีนเขาตำรวจบอกว่าทำทำให้มันจบไปมันจะได้ออกไปจากหมู่บ้านไม่งั้นมันไม่ไปไง

ใช่ค่ะตำรวจขอว่าจะได้จบ
คือฝั่งผู้หญิงอาจจะแบบยื่นข้อเสนอมาตำรวจก็เลยบอกพี่ไอเฮียก็กราบไปเถอะ

เฮียก็ยอม เนี่ยพ่อแต้วก็บอกให้ขอโทษเขาให้กราบ เขาให้ ขอโทษทุกสิ่งทุกอย่าง
ตำรวจเลยบอกเฮียก็กราบไปเถอะ

ก็ด้วยความที่รับเรื่องนี้มาเนอะจากนางสาวแต้วใช่ไหมล่ะ

ไงคุณเอกพบเจ้าของเพจสายใหม่ต้องรอด
ก็คงมึนตึ๊บพอสมควรกับเรื่องนี้

ตัวแต้วอะไม่ติดใจเอาเรื่องกับทางรปภแล้ว อืม
เพราะก็เข้าใจว่ารอปภทำตามหน้าที่ อ่า
ทางคุณเอกพบก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมจะเตือนแต้ว
เตือนแต้วว่าอย่าเข้าไปในหมู่บ้านนี้อีกเลย
จะได้ไม่เกิดปัญหาอะไรอีกอะค่ะ

คือถ้าไม่นับเรื่อง ภรรยาหลวงภรรยาน้อย
เฮียวัดมีเมียกี่คนหรือว่าแต้วเป็นคนที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะ

คือสิ่งที่คุณบอกตอนแรกสุดท้ายเนี่ยความจริงทุกอย่างมันจะปรากฏ
แล้วมันก็จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร
นี่รอปภก็เกือบซวยไปเหมือนกันนะ ใช่ค่ะ
รอปภตอนแรกโดนด่าเละเลยพี่อุ๋ยตกเป็นจำเลยของสังคมอยู่โอ้โห รถทัวร์ไปหมู่บ้านเต็มเลย